คนนี้ถูกหกล้านใช่ไหม

รวยแล้วก็ไม่ไปไหนไปตัดผม

ก็ต้องเปลี่ยนโฉมหน้ากันหน่อยแต่นี่ครับ
โอ้โหเป็นโฉมหน้าของเศรษฐีหน้าใหม่คนนี้นะครับ
ที่จะเล่าให้ฟังก็คือคุณลุงโบ้

หรือว่าชื่อจริงก็คือคุณวิทยาธนันชัย

ถูกต้องครับถูกสิบสองล้านฮะ

ผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามคุณวิทยาว่า

เป็นยังไงมายังไงถึงได้โชคดีขนาดนี้

ตามสั่งธรรมดานี่แหละก็ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลตามแผง
ของแม่ค้าที่อยู่ใกล้บ้านก็ซื้อเอาไว้หลายใบอยู่นะ
ก็หวังว่าจะถูกรางวัลใดรางวัลหนึ่ง
ก็พอแล้วไม่คิดว่าจะมาถูกรางวัลที่หนึ่ง
แบบนี้ พอตรวจดูเท่านั้นแหละโอ้ยโตโอโตใจ โอ้ยถูกรางวัลที่หนึ่งนี่นะ โอ้โห นี่ชัดเจนเลย ครับทีนี้แหละ ค่ะ โอ้โ ฮ สองใบเต็ม ๆ
พอถูกปั๊บเนี่ยญาติพี่น้องก็มา
แสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากเลยนะ
แต่อย่างแรกที่คุณพี่เขาทำ

เพื่อแจ้งลงบันทึกประจำอันเอาไว้เป็นที่เรียบร้อย
ตัวเองนั้นถูกรางวัลที่หนึ่งนะค่ะอ่า

ขึ้นเงินทงขึ้นเงินแทนไม่ได้

ก็บอกว่าเงินที่ได้เนี่ย

แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะนำมาแบ่งให้กับพิธีกร

ถูกต้องครับแล้วที่ผมบอกไป

พอรวยแล้วไปทำอะไรไปไหนนี่ไปตัดผมครับ

เออพอถูกรางวัลที่หนึ่งเห็นไหม
ตามในที่เขาโพสต์เอาไว้เขาก็ไปตัดพงตัดผมหน่อย
คนที่เขาโพสต์ก็คือเป็นคนที่เขาตัดผมแหละมั้

วันนี้เศรษฐีใหม่ชาวจอมทองก็คือลุงโบ้
มาตัดผมเสริมหล่อที่ร้านตัดผมชื่อดังของอำเภอจอมทอง
แล้วก็เตรียมนำสลากกินแบ่งรัฐบาล
ที่ถูกรางวัลไปขึ้นรางวัลด้วย
จะขึ้นรางวัลทั้งทีต้องรอหน่อย
แต่พอสังเกตไปเห็นไหมเห็นอะไรบางอย่าง

นี่ ชุดผ้ากันเปื้อนแกยังใส่ไปด้วยเลย
ก็พอโพสต์ลงไปครับเนี่ยเห็นไหมคอมมงคอมเมนต์มาเพียบเลยฮะ
ไม่ว่าจะเป็นแสดงความยินดี
แล้วก็บอกว่าทรงผมใหม่เนี่ยก็เตรียมเข้ากองสลากกันเลยนะครับเฮียครับ
แล้วก็มีเอี๊ยมใส่เงินรางวัลด้วยเนอะ

เออลุงโบ้คนเดิมครับผมเหมือนเดิมทุกอย่าง

บางคนก็ถามนะบอกว่ารางวัลที่หนึ่งนะฮะ
ลุงโบ้ครับซื้อตี้ไหน

ซื้อที่ไหนอะครับ นี่นี่ลุงมีมีคนมาตอบ
เขาก็มาตอบบอกว่าซื้อกับคนจอมทองนี่แหละ
นี่แหละครับหลายคนก็ถามนะ
คือพอเราไปทราบพอไปรู้แล้วเนี่ยว่า

เขาถูกรางวัลปั๊บก็อยากจะรู้ไงว่า
ทำไมถึงไปซื้อเลขนั้นเลขนี้
มีวิธีการยังไงถึงได้ตัวเลขมา
หรือว่าไปซื้อกับใครเผื่อจะตามไปซื้อบ้าง
บางทีเราก็อยากจะเกาะติดสอยห้อยตามคนที่เขาโชคดี
เผื่อว่าเกาะกระแสบุญโชคดีไปกับเขาด้วย
แต่ต้องบอกว่าของพวกนี้มันเป็นเรื่องดวงใครดวงเขา
ทำบุญมาดีก็ได้รับสิ่งที่ดีตอบแทนแบบนี้แหละ
ครับโอ้โหเห็นแล้วก็ น่ายินดีนะเพราะ ฉะนั้น อืม ค่ะ